ค่ะก็คือปีนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มากรุงเทพ
เพราะปกติเนี่ยเราจะเจอกันไม่ก่อนวันเกิด

เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะกลับต่างจังหวัด

ว่าพวงมาลัยมีพานเพราะว่าจุ๋ยก็เอาไปเหมือน
แล้วก็เหมือนขอขมาด้วยในสิ่งที่แบบที่ผ่านมา

แล้วพอทำทีไรคุณแม่ก็จะแบบตื้นตันอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีข่าวว่าแบบไปขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยออกมาเราตกใจไหมพี่เต๋อ ก็ตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยแบบจริงๆ

ยังอีกนานอีกสักพัก ถามว่าพูดคุยถ้าด้วยด้วย เอาวันนั้นเหรอไม่มียัง พูดคุยกันบ้างไหมคะ

แต่ว่าพ่อกับแม่เขาก็จะอวยพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันอื่นคุยยังคะ ถ้าคุยกับพ่อกับแม่คงยังอะค่ะ แต่ว่าถ้าคุย
เองก็มีบ้างที่ที่มองดูเวลากันว่าจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยติดภารกิจหน้าที่เรื่องงานอะไรกันด้วยค่ะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เป็นเรื่องใหญ่เนอะจะมีครอบครัวค่ะ
ก็ขอพร้อมอีกสักนิดนึงค่ะ

นับวันรอกับคู่เราเหมือนกัน

ขอบคุณมากค่ะที่ให้กำลังใจ
แล้วก็เหมือนแบบเอ็นดูแล้วอยากให้พวกเราแบบว่าลงเอยกัน

บอกว่าคุณแม่ก็มีฝากฝังพี่จุ๋ยกับเขาแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะที่บ้านคุณแม่คุณอาอะไรอย่างนี้
เขาก็จะแบบเหมือนแบบให้ดูแลสัญญาแล้วต้องสัญญา

ก็จะแบบแกล้งๆอะไร ตอนที่ที่พูดกันนี่จุ๋ยอยู่ด้วยไหมคะ

บอกเป็นในหรือเปล่าว่าเออของผู้ใหญ่ก็พร้อมแล้วนะอะไรอย่างนี้
คือด้วยความที่พุทธเขาเป็นคนน่ารักด้วยค่ะ
แล้วก็เหมือนนิสัยทุกอย่างที่บ้านเขาก็เขาก็รัก
ความเป็นพุทธอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็เหมือนว่าผู้ใหญ่เขาเอ็นดูแล้วล่ะ

อะไรอย่างนี้ค่ะคือเขาก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้เร่งอะ

ไม่เลยไม่เลยค่ะเพราะพวกเราแบบก็สายชิลแล้วก็
เราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราก็มีระยะเวลาที่เราคิดว่าเมื่อไหร่เราจะพร้อม
เรียกว่าที่บ้านพร้อมต้อนรับแบบลูกชายคนใหม่อะไรอย่างนี้
ไปถึงเนี่ยหอมแก้มพุทธก่อนหอมแก้มหลุย

เราก็รู้สึกดีเวลาเราเห็นภาพแบบนี้ค่ะ
รู้สึกว่าเขาก็เข้ากับครอบครัวเราได้
อยู่กับพี่ชายอยู่กับญาติพี่น้องเราได้ทุกฝ่าย

แล้วเราเองเราก็สามารถที่อยู่กับครอบครัวพุทธได้อย่างสบายใจ
อันนี้ถือว่ามันเป็นพื้นฐานนะคะในการที่จะมีครอบครัวที่ดีด้วยค่ะ

เดี๋ยวก็ทำกับข้าวให้กินนะ เรียกว่าสองครอบครัวไปมาหาสู่กัน ใช่ค่ะแต่ว่าคุณพ่อคุณ
แม่จุ๋ยกับป๊าป๊ามายังไม่ได้เจอกันเพราะว่า

ดังนั้นก็เดี๋ยวจะหาเวลาที่จะพาไปเจอกันสักพักหนึ่งสักแมตช์สักแมตช์หนึ่ง ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ดู